มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮล

นี่คือแผ่นหลังของคุณซูซี่ใช่ไหมครับ

คนที่นับถือองค์ครุฑด้วยนะคะก็องค์นารายณ์ทรงครุฑที่จะอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็มีหนุมานที่เชิญธง แล้วก็มี องค์พระพิฆเนศ
เคารพนับถือท่านมากนะคะแล้วก็มี ห้าแถว นะคะ แล้วก็มีตะเพียนเงินตะเพียนทองตรงแขนทั้งสองข้าง
ครุฑก็หมายถึงอำนาจ
อย่างวานอนนี่หมายถึงอะไรฮะ
วานรหนุมานนะคะเป็นคนที่นำทัพเป็นคนที่รบชนะเสมอนะคะ

ตะเพียนเงินตะเพียนทองคือการที่คนที่เชื่อเรื่องการค้าขายการเรียกเงินเรียกทอง
ทำไมต้องสักสองข้างท่านบอกเข้ามาแล้วจะได้ไม่ว่ายออกไปไหนมันยันกันอยู่
หลังจากที่ศักดิ์มาแล้วอยากจะเรียนถามคุณซูซี่ว่าช่วยเรื่องพุทธคุณอะไรบ้างฮะ
อย่างน้อยก็ช่วยจิตใจ นะคะเมื่อเรารู้ว่าเรามีสิ่งที่ดีอยู่ในตัวเราเนี่ย
มันก็เตือนใจเราเสมอว่าต้องเอ่อเป็นคนดีทำดีช่วยเหลือคนรู้จักที่จะลดละนะคะไม่ไม่
ไม่โกรธไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่อะไรเรายกโทษอะไรให้ใครได้เราก็ยกไป
แล้วก็คิดถึงแต่ในสิ่งที่ดีที่เขามีต่อเรา
ใส่น้ำเกลืออะไร จริง จริงจน แทงไม่เข้าเหรอฮะ ฮะแทงเข็มไม่เข้าเหรอ
พี่ต้องบอกว่า ไหว้ขออนุญาตท่านก่อนว่าไม่ได้ทำร้ายพี่
แต่จะช่วยรักษา มาดูอีกภาพหนึ่งครับภาพนี้นะครับ
คุณซูซี่บอกว่าเป็นภาพติดวิญญาณ ตรงนี้เนี่ยที่จริงเป็น cash
ของพี่นี่เป็นร้านอาหารพี่ที่เมืองนอกนะคะ นี่คือแคชเชียร์
กำลังนั่งทำงาน จดอะไรอยู่นะคะแล้วเขาก็ถ่ายรูปอืม
ที่ตรงนี้ตรงจะเห็นเงาใหญ่นะคะพี่ตามดาวพี่ก็สงสัยว่าตามดาววิญญาณเนี่ย ครับ
ไม่น่าจะถ่าย รูปติด นะคะ แต่อันนี้ติดให้จะเห็นทั้งหน้าทั้งหน้ารูปร่าง อืมอืม อืม
คืออันนี้เป็น หัว นี่เป็นหัวถูกไหมฮะ นี่เป็น ลำ ตัว ปาก ตาใช่อ่า ลำ ตัว ใช่
นี่นะครับมีแขนมาอยู่นี่เลยนะฮะ อันนี้ก็แคชเชียร์ตัวเล็ก
มันกลายเป็นแบงค์ดอลลาร์ออกมาให้หมดเลย นะคะ เนี่ยค่ะตรงนี้ อืม นี่ไหนฮะ
เป็นแบงค์ดอลลาร์ ใช่ เชื่อว่าเจ้าที่ค่ะ คือเป็นเจ้าที่เหรอฮะ
คือคุณซูซี่กำลังจะบอกที่อเมริกาก็เชื่อเรื่องก็มีเจ้าที่เหมือนบ้านเรา
พี่เชื่อว่ามีพี่เชื่อว่ามีนะคะ ก็อย่างอย่างที่พี่อยู่ที่อเมริกา
เนี่ยพี่ก็ยังไหว้นะไหว้เจ้าที่นะคะก็คือท่านให้อยู่
อาศัย ที่ดูแลเรานะคะ ฮะ แล้วร้านนี้ตั้งแต่ถ่ายติดภาพนี้ขึ้นมาเนี่ย
ร้านนี้ขายดีบ้างไหมฮะ ตอนแรกมันก็ดูเงียบนะ
แล้วมันก็เหมือนกับว่าเราฝันนะฝันว่าเออเราเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปถวาย นะคะ เออ

ปรากฏว่าท่านเจ้าที่หยิบออกมาเนี่ยกลายเป็นปลา นะคะ
พี่ก็เลย ร้านพี่เนี่ยมีขายฟาวเดอร์ด้วยปลาปลาตาเดียวเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าร้านนี้เป็นร้านที่ขึ้นชื่อที่สุดคนมาทีไรจะต้องสั่งปลาเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัว
ร้านเนี้ยนะฮะ นั่นแค่ที่ร้านอาหารนะฮะ ร้านนี้นะฮะ
แต่ที่บ้านต่างประเทศเห็นบอกว่าโอ้โห มูจัดเต็มห้องพระห้องเทพจัดยังไงฮะ
ก็แม้แต่ตอนที่เราปลูกบ้านอะพี่ยังต้องนิมนต์พระให้ไป ไปเจิมเสาให้เลย
เห็นบอกมีสิบเอ็ดห้องนอน ค่ะสิบเอ็ดห้องนอนก็จะแบ่งเป็นออก เป็นสอง ปีกนะคะ ใหญ่มาก
ปีกข้างซ้ายก็จะเป็นพวกห้องที่เราอยู่นะคะส่วนทางขวาเนี่ยเราก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ห้อง นะคะเจ็ด ฮะ
ห้องอยู่ส่วนหนึ่งสี่ห้องอยู่อีกส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีห้องพระนะฮะ
ห้องพระนี่ต้องมีนะคะ แล้วก็ห้องพระมหากษัตริย์นะคะครับ
พี่เป็นคนที่เคารพองค์พระมหากษัตริย์ประมุขของชาติพี่เป็นคนไทย
เพราะฉะนั้นประมุขทุกพระองค์ พี่เคารพนับถือนะคะ
ก็จะมีห้องกษัตริย์แล้วก็จะมีห้องเทพ
ห้องเทพนี่หมายถึงเทพฮินดู
อ่าใช่ก็มีองค์ศิวะ นะคะองค์พ่อศิวะองค์พระพิฆเนศแม่มหารัศมี แม่มหาอุมาเทวีครับ
สิ่งหนึ่งที่พี่จะทำมาตลอดชีวิตคือการสวดมนต์ อ่าใช่ใช่
โดยเฉพาะหนังสือสวดมนต์นี่เห็นบอกว่าจดเองกับมือเลยล่ะ
เป็นหนังสือนะครับสวดมนต์นะของทางพี่ซูซี่ นี่จดเองเลยนะฮะ อ่า การจด
การจดเนี่ยก็เหมือนกับการทำสมาธินะคะ
ข้อที่หนึ่งการที่เราเขียนเนี่ยทำให้เราจำได้
นะคะแล้วก็การเหมือนกับว่าเป็นความตั้งใจอย่างจริงๆที่เราทำนะ
เราต้องการทำการที่เราเขียนค่อยๆบรรจงเขียนเนี่ยก็คือสมาธิที่เราทำ
เพราะนั้นก็จะมีเล่มหนึ่งเนี่ยที่เป็นบทสวดมนต์ของทางศาสนาพุทธ
อีกเล่มหนึ่งก็คือทางเทพ
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือไอ้ที่เล่าเรียนวิชามาว่าคาถาอะไรต่างๆคืออะไร
นะคะ ขอดูเล่มที่เล่าเรียนวิชามาหน่อยได้ไหมฮะ
ขออนุญาตดูนิดนึงนะฮะ

มีวิชาอะไรบ้างคะเนี่ย อ๋อต้องมีไหว้ต้องไหว้ครู

เราต้องนึกถึงครูบาอาจารย์ของเราใช่ไหมฮะ
แล้วก็สวดมนต์ตามธรรมดาก่อนนะคะ
อันนี้สำคัญที่สุดใช่ไหม การฝึก ใช่ค่ะ
ลัง สำหรับการตรวจของขลัง ลัง นะคะ

ว่าบางคนเนี่ยสมัยโบราณสมัยเนี้ย
อาจจะไม่มีที่เขามีการปล่อยของปล่อยคุณไสยหรืออะไรก็ตามนะคะ
ก็จะเรียนวิชาที่เรียกว่าช่วยถอนให้เขา
ของหนูเนี่ยมีอยู่อันหนึ่งที่หนูพกติดตัวตลอด
อย่างที่คุณซูซี่เนี่ยเป็นคนเชื่อเรื่องครุฑ

ทำไมท่านคุณซูซี่ถึงถึงมีความเชื่อเรื่ององค์พญาครุฑคะ
เอ่อพระอาจารย์วรานะคะก็มาที่บ้านพี่
ที่จริง จากพระอาจารย์วรา

ของคุณมดดำเนี่ยจริงๆไม่ต้องมีพวกนี้

เขามีพลังจากการที่เขาไปกราบไหว้บูชาหลายแห่ง

ไม่ว่าธุรกันดารอะไรไงคุณก็จะไป

ถ้าเผื่อสัมผัสเนี่ยไม่ต้องนั่นอะไร
คือการที่คุณได้จับอะไรแล้วคุณรู้สึกขนลุก
จะเป็นขนลุกจะเหมือนกับเป็นไฟช็อตอย่างนี้นะฮะ

อันนี้มีบทสวดอันหนึ่งซึ่งหนุ่มแปลกใจมากอย่างนี้นะฮะ
ขอนมัศกาลพระคณะคณะนายกหรือไงฮะ

ซึ่งพระองค์เนี่ยมีพระพักษ์เป็นช้าง

หูพระองค์เนี่ยใช้โบกปัดเหมือนแทร่จามรี
ท่านถืออาวุธ บาทและอังกุฎ

ไม่อันนี้คืออธิบายถึงความสวยงามขององค์พระพิฆเนศ
ว่าท่าน มีอะไรยังไงบ้างนะฮะอ๋ อ
ท่านมีลักษณะเป็นยังไงท่านถืออะไร
อะไรยังไงนะคะแล้วก็ท่านมีความพิเศษอะไรยังไงบ้าง
เรียกได้ว่าเวลาจะบูชาไม่ใช่จะบูชาแบบผ่าน
พระพิกเนตเมื่อกี้นี้จะต้องสรรเสริญท่านก่อน

แต่อีกสิ่งหนึ่งฮะเพิ่งรู้เหมือนกัน
เราเคยได้ยินแต่ตำนานพระนางเรือร่ม
พระนางเรือร่มเราได้ยินมา ตลอด อืม
แต่คุณซูซี่กลับเป็นที่ยึดเหนี่ยวศรัทธา
ในเมื่อได้มีโอกาสมาพูดให้ เพื่อนๆและน้องๆฟังวันนี้นะคะ
จริงแล้วเนี่ยลึกท่านไม่ได้อยากที่จะให้เราเรียกว่าพระนางเรือร่ม
เพราะท่านบอกว่า เมื่อได้ยินคำนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านเศร้า
พระนางเรือร่มไม่ได้มีในประวัติศาสตร์ที่ไว้สอนเด็ก
แต่เราจะได้ยินแต่เป็นเรื่องเล่า ว่าครั้งหนึ่งพระองค์ทรงเกิดอุบัติเหตุตรงนี้
ทำไมจุดเริ่มต้นที่มาสนใจเรื่องพระนางเรือร่มเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ก็ เอ่อพี่มาเมืองไทยนะฮะก็ผ่านไปทางร้านอาหารร้านหนึ่ง
ใจเราอยากที่จะกลับวกกลับมาที่นี่ ก็ให้คนขับรถเนี่ยย้อนกลับมา
ก็ไปเจอพระรูปที่ใหญ่มากใหญ่เท่ากับ ตัวบุคคลจริง

ก็เป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยงามมาก เป็นผู้หญิงที่สวยจริงๆ สวย สวยมากๆเลยครับ ครับครับ
พี่พี่เป็นคนชอบสวยไงก็ไปมองว่าทำไมสวยอย่างนี้พี่สาวก็เลยบอกว่าไม่รู้จักเหรอ
นี่คือพระนางเรือล่ม นะคะ พี่บอกว่าไม่รู้จักแต่ว่าสนใจ
เขาบอกถ้าเผื่องั้นมาไหมที่กรมการปกครองตอนนี้อยู่ที่วังสวนสุนันทานะคะ
พี่ก็บอกพี่อยากไปเขาก็พาพี่ไปในวันหยุดราชการเขาเรียกว่าวันถือบวชนะคะ
ก็เข้าไปก็มีข้าราชการเขาต้องไปไขกุญแจให้คนที่เขาไขกุญแจเข้าไปพี่ไม่เคยรู้จัก
เพราะพี่อยู่เมืองนอกมาตลอดนะคะก็เข้าไปเข้าไปสักพักหนึ่งก็ไปดูของดูอะไรของท่านอยู่ก็มีพระรูปมีคันฉ่องของท่านนะคะ
ก็เกิดมีการประทับทรงท่านมาประทับทรง คนที่เป็นข้าราชการนั่นนะแล้วก็บอกถึงเวลาแล้วที่เราต้องพบกัน นะ ให้นำ รูปที่เจอเมื่อวานเนี้ย ไปบูชาที่บ้านที่เมืองนอก
พี่บอกโอ้จะไปวางที่ไหน ห้องพระตอนนั้นก็ไม่มีตอนนั้นยังเป็นบ้านหลังหลังเดิมอยู่ท่านก็บอกหมดเลยว่าเออเมื่อเปิดประตูเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไงอะไรยังไงข้างซ้ายเป็นยังไงข้างขวาเป็นยังไงห้องไหนมีอะไรยังไงมั่งนะฮะ อยู่ดีๆรู้บ้านที่คุณซูซี่ ที่ อเมริกานะฮะ อ่า ใช่ ใช่ ใช่นะฮะแล้วก็บอกวันดีคืนดีเนี่ยจะไปประทับที่ตรง อือฮึ
ที่พี่มีอยู่หลัง บ้าน สระว่ายน้ำแล้วก็มีกอกุหลาบอยู่ที่นั่นนะ ตรง สระว่ายน้ำแต่ประเด็นคือข้าราชการคนนั้นที่ประทับทรง เขาก็ไม่เคยประทับทรงมาก่อน ไม่รู้จักพี่ อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ร่างประทับทรงนะคะ นั่นคือเรื่องแปลกเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง บ้านคุณซูซี่เมื่อก่อนไม่มีได้มีไอจีเมื่อก่อนไม่ได้มีโซเชียล แต่เขา รู้ทุกมุมแล้วก็ให้เอารูป ของพระเออ พระนางเรือล่มเนี่ย ให้เอาไปไว้ ตรงไหนตรงไหนแล้วพระนางเรือล่มก็ยังบอกไปอีกว่า เดี๋ยวจะไปบ้านที่ ไม่มีอะไม่มีใคร รู้ อ่า อ่า ไป บูชาใช่

เปิดให้ นะคะแล้วก็เอ่อคุณดุ๊ก ไปทานน้ำออกมาเขากลับบ้านไปแล้ว ส่วน ของคุณแม่ก็มา มา มาเยี่ยมพี่ทุกปี นะท่านก็จะไปกราบ ที่ห้องพระนางนะคะเพราะพี่มีห้องของพระนางด้วยไงคุณแม่บอกว่าขอให้มาช่วยดูแลคุ้มอุ้ย เอ้า ทางพี่ตู ซี่ ครับ ครอง นะคะทีนี้บ้านที่เมืองนอกเนี่ยมันจะมีเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเตียงนอนนะคะแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นคล้ายๆเอ่อโต๊ะน้ำชา
รับแขกอะไรเงี้ยนั่งอยู่ด้วยอยู่ในห้องเดียวกันแม่บอกตื่นมาตอนคืนเนี่ยเห็นพระนางนั่งประทับอยู่ ตอนเช้าคุณแม่ก็เพ่นเลยไปอยู่บ้านน้องสาว ไม่กล้าอยู่ นะคะ ท่านมาค่ะท่านมา อุ้ย ออกเลย คือแสดงว่าท่านมา จริงๆท่านมาจริง ตอนที่พระนางเรือร่มมาผ่านร่าง ข้าราชการตรงนั้นเขาได้บอกด้วยว่าถ้าอยากจะได้อะไร ให้บอกเขา อืม อืมท่านบอ กว่า อ่าบอกถึงเวลาแล้วที่ท่านจะมาดูแลช่วยนะคะเอ่อถ้าเผื่อเพราะตอนนั้นพี่ก็ทำการใหญ่
อยู่เหมือนกัน นะท่านก็บอกว่าถ้าเผื่อต้องการที่จะให้ท่านช่วยเนี่ยจุดธูปนะเก้าดอก นะฮะ แล้วก็ไหว้ท่านถ้าเผื่อได้แล้วเนี่ยเอาดอกไม้ที่เจ้าชอบมาให้เพราะเราชอบดอกไม้ชนิดเดียวกัน นะฮะ ตอนนั้น กุหลาบสีชมพู นะฮะ ใช่ทอืม อืมอืมนั่นคือดอกอะไรฮะ กุหลาบ สีชมพูทุก วันนี้ยังท่านยังมาอยู่ไหมฮะ อื มุกวันนี้ถ้าเผื่อเรา

ยาบาทใครคุณค่อยๆละสิ่งเหล่านี้ออกไปจากใจถ้าเผื่อ ทำได้นั่นแหละมันยิ่งกว่าบุญยิ่งกว่าสมาธิอีก นะ ครับ ครับ พี่ซูซี่ครับ เห็นบอกว่าพี่เองเนี่ยนะฮะอยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยพี่ต้องหยุดเพราะพี่เริ่มที่จะเห็นอะไรแปลกๆแวบเข้ามาแวบออกไปแล้ว คืออย่างที่บอกว่าเมื่อเราเรียนเนี่ยตาเราจะเห็นจะเห็นภาพนะ ฮะ จะเห็นภาพภาพเนี่ยอย่าง เห็น ภาพอะไรฮะ
นั่งอยู่กับหนุ่มเนี้ย อยู่อยู่ปั๊บพี่จะเห็น
และอนาคตของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบอกได้

อย่างเงี้ย ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น เขาไม่ยอมบอกเลย บอกไม่ได้ใช่ไหม
ก็คือถ้าเผื่อ บางครั้งเนี่ยถ้าเผื่อตั้งใจมากๆมันไม่เห็นหรอก

บางทีมันอยู่ที่จิตของเราเมื่อจิตเรา แน่นนะคะ
นิ่งนิ่งแล้วพี่มองไปเนี่ย
พี่จะเห็นนะว่าเออมันจะมีอะไรนะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ
หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นคล้ายๆภาพทีวีขึ้นมาให้เห็น อ่าเป็น จอเล็ก

เป็นภาพทีวีเหมือนพี่เห็นคุณในทีวีนะ
นะแล้วก็ผ่านแบบไปอะไรอย่างเงี้ย

ฮะ เห็นความหล่อของคุณไง

อย่างที่บอกว่าได้จุดธูปไปแล้ว
แต่ว่านานทีมันก็ยังมีนะที่บางครั้งเราอยากจะนึกเตือนใครหรือ
มีเหตุการณ์อะไรที่เคยเกิดขึ้นที่คุณซูซี่บอกไม่อยากเห็นแล้วอะ
ก็อย่างที่เวลาที่เราคือเราจะสัมผัสได้เร็วกว่าคนอื่นใช่ไหม
อย่างสมมติว่าเราเดินทางไปทางถนน หรืออะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะเห็นคล้ายๆวิญญาณเขายืนอยู่ตรงนั้น

แน่นอนฮะ ผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ
คำถามที่อยากจะถามครับคุณซูซี่คำถามสุดท้าย
มูเตลูกับการขยันทำงาน
ทำยังไงมันถึงจะเข้ากันแล้วทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น

การที่จะเก่งกับเห็งต้องต้องคู่กันนะคะ
สมมุติว่าเขาบอกว่าเออคุณจะรวยแล้วคุณมดดำ
คุณก็นั่งเฉยๆไม่ต้องทำงานคุณไม่รวยหรอกนะคะ
แต่ว่าเมื่อคุณได้สิ่งที่ดีแล้ว

คุณก็ต้องรู้จักที่จะตอบแทน
จัดของไหว้ท่านสวยๆที่จริงท่านไม่ได้ต้องการหรอก

แต่สิ่งที่เราทำให้คือแสดงจากใจเราว่า
เราต้องการที่จะ ถวายท่านเพื่อสรรเสริญท่าน
จริงๆท่านไม่ดื่มท่านไม่ไม่ไม่ทานอะไรแล้ว

เอาละฮะโอ้โหเต็มอิ่มจริง
เราอาจจะเห็นภาพของพี่ซูซี่แบบอื่นมาเยอะ
วันนี้แบบมูเตรูฉบับเต็มจริง
ทุกคนไม่ทราบหรอกว่าพี่เป็นทางด้าน นี้ สุด จริงๆ

มูขั้นเทพรอเราอยู่

วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์บุญแบบเต็ม

เราควรจะทำบุญยังไงให้ถึงกับเจ้ากรรมนายเวรของเรา
เราจะทำให้เจ้ากรรมในเวร

จะสามารถเข้ามามีบทบาท
หรือเข้ามาเอาคืนเราตอนที่ดวงเราอ่อนจริงหรือไม่
ตอนที่ดวงเราตกตามเกณฑ์โหรศาสตร์